และเช่นเดียวกับสภาพอากาศในหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ที่มีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรง
ทำให้เกิดความเสียหายอย่างที่ลำปางเองนะครับ
มีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นหลายต้น
ส่วนที่ตรังก็มีบ้านเรือนพังเสียหายกว่าห้าสิบหลัง
แต่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะฮะ
ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่บ้านควนนกว่า
ตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
ก็ทำให้มีบ้านเรือนประชาชนเสียหาย
โดยกระเบื้องหลังคาถูกพายุพัดปลิวหายไปจำนวนมาก
เรื่องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

โดยเฉพาะสวนผลไม้ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่เร่งออกสำรวจความเสียหายแล้ว
ว่ามีผู้ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครัวเรือน
ขณะที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าในช่วงเกิดเหตุนั้น
มีพายุลมมีฝนพัดกระหน่ำ
ส่งผลให้ต้นไม้โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่
พาดทับสายไฟฟ้าแรงสูงทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรัง
ก็เร่งดำเนินการแก้ไขให้แล้วนะครับสภาพของลมที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ที่หมู่สิบสองแล้วก็หมู่แปดตำบลเมืองยาว
ซึ่งชาวบ้านได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนัก

ทำให้หลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหาย
เกือบห้าสิบหลังเช่นเดียวกับที่ตรังเลยนะฮะ
โดยเฉพาะบริเวณถนนห้างฉัดเสริมงาม

พบว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นลงมา๓ต้น
แล้วก็ล้มขวางถนนนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอห้างฉัด
นำรถเครนมาดำเนินการตั้งเสาไฟฟ้าใหม่

หลังเกิดเหตุไฟฟ้าดับนานกว่าสามชั่วโมง
ซึ่งขณะนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีรายงานว่าพื้นที่ของอำเภองาวแล้วก็อำเภอแจ้ห่ม
จุดก็เกิดลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วย
ทำให้หลังคาบ้านเรือนเสียหายอีกหลายหลัง
ส่วนที่วัดหอมเกร็ดที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เกิดเหตุพายุฝนพัดกระหน่ำต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานตกหนักนานกว่าสองชั่วโมง
ทำให้สาราอเนกประสงค์ได้รับความเสียหาย
โดยแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาถูกลมพายุพัดปลิวไปกว่า๑๐๐แผ่น

ขณะที่ต้นไม้ใหญ่อายุเก่าแก่นะครับก็โค้นล้มลงมาอีก
แต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
พระครูจารุวัฒนคุณเจ้าอาวาสวัดหอมเกร็ดบอกว่า
สาระอเนกประสงค์หลังนี้ใช้เป็นที่พักของพระบวชใหม่
ซึ่งภายหลังเกิดเหตุก็สั่งให้เจ้าหน้าที่วัด
ช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดทั้งเศษกระเบื้องแตก

โดยจะเร่งซ่อมแซมอีกครั้งในวันนี้นะครับ